คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้าง
เรื่องนี้โจรผัวเมียอุ้มหมา
ไปก่อเหตุลักษัพจริงมันเป็นข่าวมาสักประมาณ

แล้วเขาก็ตามกันมาตลอดเลยเพราะว่าสองสามีภรรยา

ชีวิตอู้ฟู้เลยไม่ต้องทำงานทำการวัน

แต่ว่าสองโจรเอาไปเบี่ยงความสนใจเอาไปเบี่ยงความสนใจ

ทีนี้พอก่อเหตุมานาน สิบห้า ปีล่าสุด
ตามจับกลุ่มตัวได้ผู้เสียหายห้าสิบกว่ารายค่ะ

เพราะว่ามูลค่าความเสียหายนี่เป็นหลักสิบล้าน ใช่ครับ
ทีนี้พอตอนคุมตัวได้เนี่ยนะคะ
โอ้โหจะหวิดเกิดการรุมประชาธรรม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศความชนละมุนวุ่นวายตอนที่คุมตัวหน่อยนะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชมปิดหน้าทำไมปิดหน้าทำไม

เพราะว่าสองสามีภรรยาผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็มีหน้ากากอนามัยใส่หมวกปิดบังใบหน้า
และด้วยความที่ผู้เสียหายเองเขาก็แค้นใจ

คุมตัวผู้ต้องหาคือนายอภิชาติบุญเรืองอายุ สี่สิบสอง ปี
กับนางสาวอุสาเกรดมณี
หรือว่าทิยาตาบุญเรืองอายุสามสิบแปดปี

แล้วเขาก่อเหตุเนี่ยตะเวนลักทรัพย์ในหลายพื้นที่เหลือเกินส่วนนี้
คือน้องหมาที่อุ้มไปด้วยนะคะ
ซึ่งเขาก็มีการคุมตัวมาสอบสวนที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวมาเนี่ยปรากฏว่าผู้เสียหายหลายคนนะคะ
ที่มารอดูหน้าเขาก็จะไปรุมประชาธรรมเอารองเท้าไปตีบ้าง
ตะโกนด่าทอถ่ายคลิปนะคะ
พฤติกรรมของเขาเขาก่อเหตุแบบนี้มาสิบห้าปี
ก่อนหน้านี้เขาใช้ลูกเขาไปใช้ในการก่อเหตุคือเด็กเล็ก

แล้วพอเด็กเดินพ่อแม่ปล่อยเด็กเดินสักพักนึง

แล้วก็ไปกวาดเอาทรัพย์สินแล้วเอาผ้าอ้อมห่อไว้แล้วก็อุ้มเด็กมา
ใช่ครับคือสองสามีภรรยาคู่นี้
เขาจะทำทีทำท่าว่าเหมือนเขามีเงิน

แต่ทีนี้ในช่วงจังหวะที่เขาเอาลูกปล่อยเดินไว้ในร้าน
พ่อค้าแม่ค้าก็ไปสนใจเด็กบ้างล่ะ
นะครับแล้วก็ไปดูเด็กบ้างล่ะ
แต่ทีนี้เป็นโอกาสและเป็นจังหวะ
สองสามีภรรยาจะหยิบฉวยอะไรก็ได้จากร้านไปนะครับ

แต่ทีนี้พอลูกเขาเริ่มโตเขาก็เปลี่ยน
มาใช้น้องหมาละกันในการก่อเหตุแล้วไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวนะ

อุ้มน้องหมาไปเสร็จ ปล่อยน้องหมาวิ่งเล่นหน่อย

ทีนี้เจ้าของร้านเข้าไปสนใจน้องหมา
ค่ะเป็นการเบี่ยงความสนใจนั่นเอง
แล้วก็ทั้งสองสามีภรรยาก็ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งล่าสุดที่โดนจับตัวได้เนี่ยจับตัวได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ซอยพหนโยธิน ห้าสิบสอง ที่เขตบางเขน
แล้วก็มีหลักฐานคือเป็นทรัพย์สินหลายรายการเลย
กระเป๋าโทรศัพท์มือถือตัวจำนำนาฬิกาใบขับขี่

คือมีของผู้เสียหายคนอื่นด้วยค่ะ
แล้วก็ยึดรถที่ใช้ในการตระเวนก่อเหตุได้ห้าคัน
คุณคิดดูนะรถที่ใช้ในการก่อเหตุเขามีติดกล้องหน้ารถ
แล้วพอไปฟังคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ย
กลายเป็นว่าวันหนึ่งเขาขับรถไปไม่ได้ทำอะไร
แล้วก็คุยกันพี่วันนี้เราเอาร้านนี้ดีไหม

แล้วก็เบื้องต้นค่ะมีผู้เสียหายเนี่ยณตอนนี้เนี่ยห้าสิบสองคนนะคะ
มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
โดยหนึ่งในผู้เสียหายที่ให้ข้อมูลกับเรา
พอรู้ว่าจับตัวสองสามีภรรยาอุ้มหมาได้แล้ว

มาจากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ไปเคาะหัวเคาะหัวผู้ชายเมื่อกี้หรือเปล่า

คุณสำรานประภัยพัฒนวงศ์อายุ สี่สิบเก้า ปี
เขาบอกเลยอยากจะเห็นหน้านักผู้ต้องหาทั้งสองคน
แล้วก็จะมาดูทรัพย์สินของตัวเองด้วย
ซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเธอเปิดร้านอาหาร
แล้ววันที่เกิดเหตุคือเมื่อต้นปี สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
สามีภรรยาเนี่ยเขาก็ทำทีค่ะเป็นลูกค้ามาสั่งอาหารในร้าน
แล้วคุณอุสาเนี่ยก็เดินเข้ามาก่อน
ฝ่ายภรรยาเนี่ยนะคะเดินเข้าไปก่อนเดินเข้าไปในร้าน

หลังจากนั้นฝั่งสามีเดินเข้ามาก็สั่งอาหารมาชวนคุยปกติ
แต่มารู้ตัวอีกทีนึงเจ้าของร้านบอกว่า
ทรัพย์สินของเธอที่อยู่ในลิ้นชักมันหายไปแล้วมูล
สินที่หายไปก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท อันนี้หนึ่งในผู้เสียหายนะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีผู้เสียหายอีกคนนึงคุณกนกพรพันธ์รัฐชาติอายุ สามสิบเอ็ด ปี คนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแถวแถวหลักสอง

แล้วก็อาศัยจังหวะช่วงคนในร้านเผลอ

แล้วข้างในมีทรัพย์สินมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท

เธอบอกนะว่าแม้ว่าเธอจะไม่ได้ทรัพย์สินคืน
แต่อยากให้สองคนนี้ได้รับกรรมกับสิ่งที่ก่อไว้ สิบห้า ปี
เธอบอกว่าทำเวรทำกรรมกับคนที่ทำมาค้าขาย
คนทำหาเช้ากินค่ำทำได้ยังไง
นะฮะฟังเสียงเธอหน่อยนะครับ

จิตใจทำด้วยอะไร ทำได้ยังไง
คุณอยู่ได้ยังไงบนความทุกข์ของคนอื่นมาตั้งแบบหลายสิบปีอย่างนี้
ขอให้ผู้เสียหายที่ยังไม่รู้
รู้ตัวสักทีว่าเฮ้ยเป็นเคสของเรานะ
แล้วก็ช่วยกันดำเนินเรื่องให้เขามีหมายจับเยอะ

มันก็อาจจะยืดอายุให้เขาอยู่ในคุกได้นานขึ้น

ทางด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
ผู้ต้องหาสองสามีภรรยารับสารภาพ

ซึ่งรองพบตรก็ให้ผู้เสียหายมาร่วมชี้ทรัพย์สินของตนเอง
มีการรับสาภาพแบบนี้บอกว่าออกตระเวนก่อเหตุ

ก็ใช้วิธีอุ้มหมาอุ้มเด็กบางครั้งก็จะกางร่ม

เหยื่อที่เป็นร้านขายของ
ก็จะทำทีเข้าไปสั่งสินค้าครั้งละมากไงคุณ
เพื่อให้เจ้าของร้านวุ่นวายแล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจ
ก่อนจะฉวยโอกาสลักเอากระเป๋าที่วางอยู่
หลังจากได้ทรัพย์สินไปเป็นทองรูปภัณฑ์แหวนเพชรหรือว่าเครื่องประดับต่าง
จะนำไปจำนำเอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

และพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่ไม่ถูกจับกลุ่ม
เนื่องจากมีความชำนาญในการก่อเหตุมานาน

หากขับรถไปเจอตำรวจเรียกตรวจค้น
หรือว่าขอตรวจสอบบัตรประชาชน
ผู้ต้องหาทั้งสองจะนำบัตรประชาชนของผู้เสียหายจากกระเป๋าที่ไปขโมยมา
ก็จะค้นซิว่ามีบัตรประชาชนของผู้เสียหายอย่างไร
แล้วเอาหน้าเหมือนเอาบัตรที่หน้าเหมือนโชว์ให้ตำรวจดู
เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทางด้านพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอด

บอกว่าทำไมล่ะ สิบห้า ปีถึงตามจับกลุ่มตัวไม่ได้สักที

เห็นไหมว่าพอตำรวจตรวจแต่ละด่าน
จริงเขามีรายชื่อสองสามีภรรยาคนนี้อยู่นะ
แต่ด้วยความที่ในบัตรประชาชนมันเป็นชื่อคนอื่น
แต่มองแล้วหน้าคล้ายกันเฉยตำรวจก็ปล่อยผ่าน

ซึ่งจริงแล้วสองคนมีหมายจับเป็นสิบเลยนะคุณ
นายอภิชาติมีหมายจับ สิบเจ็ด หมาย
นางสาวผู้หญิงทิยาตาก็มีหมายจับถึงสิบสองหมาย
ทั้งหมดเป็นคดีรักทรัพย์ทั้งสิ้น
ใช่แล้วก็ก่อเหตุในหลายพื้นที่เหลือเกินนะคะ
ทั้งกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็ภาคเจ็ด
แล้วก็มีพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบานด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าเดือนหนึ่งก่อเหตุลักษัพเป็นอาชีพ

ส่วนทรัพย์สินของผู้เสียหายที่อยากได้คืน
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปใช้กฎหมายฟอกเงินเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วย
เพื่อไปตามสืบทรัพย์ว่าผู้ต้องหาเอง
เขามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์เปลี่ยนมือไปยังไง
โดยเฉพาะบางทีมีการเอาทรัพย์สินไปจำนำด้วยค่ะ

คนที่มาดูที่เป็นผู้เสียหายมาสักยี่สิบใช่ไหมเมื่อวาน
แต่จริงแล้วเขาบอกน่าจะมีสักห้าสิบสองคน
แล้วก็ค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า๒๐ล้านบาท
บางส่วนก็บอกว่ามากไปถึงห้าสิบล้านบาทนะครับ